ใครเนี่ยพูดถึงพระมหาภัยวัน
ขนาดไหนติดเทรนด์ทวิตเตอร์เรียบร้อยแล้วครับ
ว่าพระมหาไพวันนับถือศาสนาอะไร

ก็ขอเรียนให้ทราบว่า
ดูแลชีวิตตัวเองให้ได้ก่อนนะฮะ

ไม่ต้องไปต้องอยากเลี้ยงต้นไม้นะฮะ
อย่าเอาปัญหาปัญหาคู่มาถามพระ

อาตมาคงไม่อยู่เป็นพระจนถึงทุกวันนี้นะฮะ

นี่ เอามามีคนบอกว่า

โยมไม่ได้ใช้ความรุนแรงไม่ได้ขอโทษขอโทษนะไม่ได้

เดี๋ยวโยมอะไร พวกโยมไม่กลัวบาปกลัวกรรมกันเหรอจะมาถามจริงๆนะโยมอะไรเนี่ย ยาวี
กองสลากนะต่อให้เขาหมุนแรง

มันก็ไม่ออกเลขที่โยมซื้อ

ที่นิสัยดีน่ารักเชื่อฟังคำสั่ง

กระเทยป่วนคอมเมนต์มากเลยนะฮะแต่มาอ่านคอมเมนต์เนี่ย

พูดธรรมะมาเกือบจะครึ่งครึ่งชั่วโมงเนี่ย

ขายของ มีคน เอฟ ไอ้โดเรมอนแดงด้วยนะ นะฮะแล้วบางครั้งบางคราวเนี่ย ค่ะ
แฟนคลับของพระมหาภัยวันวรวรโนพระนักคิดนักเขียนวัดสร้อยทอง
แกบอกว่าพระ พระคุณ เจ้าบอกว่า แฟน คลับส่วนใหญ่เป็นพวก แอล จี บี ที นะสี ส้ม สีเขียวไปได้ หมดนะ แล้วก็โยน จาก ใช่
แล้วบางคนเนี่ยมาป่วนอาตมาบ่อยเหลือเกินฮะตอนนี้วันนี้เนี่ย
ไม่มีพระรูปไหน ดัง เท่าพระ มหา ภัยวัน อีกแล้ว ไม่ ว่าจะเป็นเหตุ ไปในสองงาน ละ งานนี้ ได้อะไร เยอะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรพระมหาภัยวันเม้นแสดงทัศนะได้แทบจะทุกเรื่องทุ กราวนี่ไง
จนกระทั่งช่วงเที่ยงเที่ยงเมื่อวานเนี้ยเทรนด์ทวิตเตอร์ของพระมหา
ขึ้นอันดับหนึ่งเลยเหรอ ขึ้นอันดับ หนึ่งเลย ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ยังตกออกไปค่ะ อันดับหนึ่ง
ตกอันดับสองเองมั้งตกลำดับสองเท่านั้นเองความร้อนแรงของพระมหาไพวันเนี่ยค่ะ
มันร้อนแรงเหลือเกินเพราะว่าพระคุณเจ้าเม้นแทบจะทุกเรื่องทุกราวจริง
นอกจากนี้พระคุณเจ้าพระมหาไพวันท่านยังบอกว่าวัน นี้เนี่ยถือว่า หมด ยุค ของพระ มหา สมปอง แล้ว ก็เห็นอยู่นะครับ พวกที่ จะเข้ามา เอฟต้นไม้ก็ขอ เรียนให้ทราบ ว่า
เมื่อก่อนนี้จะไปไปพูดที่ไหนต้องพระมหาสมปองหลับตานึกหน่วยงานต้องนึกถึงพระมหาสมปอง
หมดยุคของท่านแล้วตอนนี้เป็นยุคของพระมหาภัยวันแล้ว
และท่านก็บอกว่าพระมหาภัยวันเนี่ย โพสต์ไปหาพระมหาสมปองเรียบร้อยแล้วว่าท่านต้องหยุดแล้ว
เพราะว่านี่คือดาวจรัสแสงดวงใหม่กำลังเกิดขึ้น ชมอีกทีหนึ่งเถอะ ค่ะ
ส่งไปหาแกถามว่า จะลงจากบัลลังก์ต่างทองดีๆหรือว่าจะให้ยึดอำนาจ
แกบอกว่าแกไม่ดื้อ สงสารมากเลยนะฮะ
แกบอกว่าแกไม่ดื้อพี่ไม่ดื้อ ไม่ดื้อก็ดีนะ
มันหมดยุคแล้วอะไรจะมาธรรมะเดลิเวอรี่เดี๋ยวนี้ใครก็ส่งถึงบ้าน
ไม่ต้องส่งเขามาดูไลฟ์สด เชยมากธรรมะเดลิเวอรี่อะไร
จะมา เดลิเวอรี่ อะไรถามก่อน สภาพนะฮะ
ในยุคที่คนเขาฟังไลฟ์สดได้ จะมาเดลิเวอรี่อะไร
จะมาหลวงพี่ช่วยด้วยอะไรถามก่อน ไม่ มันหมดยุคแล้ว
นี่คือความ ดัง ของท่าน พูดได้ ทุกเรื่อง เม้น ได้ทุก ประเด็นไปหาแกถามว่า จะลงจากบัลลังก์สังค มดีๆหรือว่าจะให้
นะฮะแล้วดูไปก็มีความรู้สึกสนุกสนานไปด้วย
ไม่เหมือนดูพระเทศปกติทั่วไปนะฮะพระมหาภัยวันนะฮะ
คนดูก็รู้สึกว่าใกล้ชิดนะคะ ทุกเพศทุกวัยเลยอะนะคะเออ สนุก
ปรับไปตามยุคสมัยเนาะ ใช่ค่ะ